พิธีแห่ข้าวโอนโตนในพื้นที่บ้านตะคุอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา
ซึ่งคนไทยเชื้อสายลาเวียงยังปฏิบัติสืบทอดในประเพณีนี้จากบรรพบุรุษเรื่อยมา
พิธีแห่ข้าวโอนต้นหรือที่รู้จักกันว่าเป็นพิธีแห่ข้าวพันก้อนในงานบุญภเวทหรืองานบุญมหาชาติของคนพื้นถิ่นอีสาน
โดยคนในพื้นที่บ้านตะคุจะเรียกพิธีนี้ว่าการแห่ข้าวโอนโตน
ซึ่งโอนต้นหมายถึงอากับกิริยาของการแบกข้าวของพรุงพลังมารวมกันเพื่อใช้สำหรับการประกอบพิธีกรรม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน